บอกว่าปวดหัวมากสาบแช่งด่าทอมือมีด
เอาซากไก่มาทิ้งกว่าห้าสิบตัวโรคโควิด
ก็ทำให้ฉันเนี่ยอยู่ไม่ผาสุกอยู่แล้วแล้วนี่
อะไรอีกซากไก่กว่าห้าสิบตัวมาถูกทิ้งไว้
อาจจะมาปะปนกับซากไก่เหล่านี้สักประมาณกว่าห้าสิบตัวได้ค่ะ
คุณผู้ชมถูกทิ้งเกลื่อนเลยนะคะในพื้นที่รอยต่อสองจังหวั
เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบซากไก่บางส่วนเนี่ย
ก็ถูกทิ้งเกลื่อนกระจายบางส่วนก็ถูกบรรจุในถุงพลาสติกสีดำ
แต่ที่แน่ถูกหมาแทะนี่สุดท้ายก็ต้องเผาทิ้งทำลายแบบนี้นะคะ
ที่สำคัญก็ต้องมีการใช้ยาฉีดพ่นฆ่าเชื้อในรัศมีหนึ่งร้อยเมตร
เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค
แล้วก็เดี๋ยวตำรวจบอกว่าจะเร่งหาต้นต่อของฟาร์ม
ว่าใครเป็นคนเอาซากไก่ตายเหล่านี้มาทิ้งเกลื่อนแบบนี้
คุณไม่รับผิดชอบต่อสังคมเลยนะคะ

เบื้องต้นตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นไก่จากฟาร์มในจังหวัดสระบุรี
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์อยู่ระหว่างตรวจสอบเพื่อเอาผิด
ชาวบ้านในพื้นที่ตอนนี้กังวลมากถึงมากที่สุด
บอกว่าไอ้ซากไก่เหล่านี้มันมีเชื้อโรคร้ายแรงหรือเปล่า

เพื่อพากันไปเนี่ยนะคะชาวบ้านพาไป
รุมสาบแช่งด่าทอกันเยอะเลยทีเดียว อืม